พาไปดูดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคเดือนกันยายนที่ผ่านมา
พุ่งสูงสุดในรอบ สี่สิบสอง เดือนนะฮะ

เพราะว่าประเทศไทยนั้นได้รัฐบาลใหม่ในการเดินหน้านโยบายต่างๆแล้ว
ศูนย์พยากรเศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย
เปิดเผยดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคเดือนกันยายนครับ
ปรับตัวดีขึ้นต่อเนื่องเป็นเดือนที่
เป็นการปรับตัวสูงขึ้นในรอบ สี่สิบสอง เดือนนะฮะ
เนื่องจากผู้บริโภคเริ่มกลับมามีความเชื่อมั่น

และรัฐบาลนั้นจัดทำนโยบายลดค่าครองชีพค่าไฟฟ้าและน้ำมัน
รวมถึงมีนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจต่างๆ
และเชื่อว่าการเมืองไทยจะมีเสถียรภาพมากขึ้นในอนาคต
นายธนวัฒน์พลวิชัยอธิการบดี

ศูนย์พยากรเศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย

แต่ยังคงต้องรอดูการออกแบบนโยบายและข้อกำหนดในการใช้จ่ายครับ
โดยเข้าใจความห่วงใยของนักเศรษฐศาสตร์ที่กังวลเกี่ยวกับโครงการนี้

รวมทั้งการกู้เงินมาเพื่อเดินหน้าโครงการ
อาจจะยิ่งเป็นตัวเร่งให้ดอกเบี้ยในตลาดนั้นสูงขึ้น

โดยเชื่อว่ารัฐบาลจะรับฟังและนำไปปรับปรุง
เพื่อให้นโยบายออกมาคุ้มค่าที่สุดครับ